มาดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ พาลงใต้ไปสุราษฎร์ธานีครับ เรื่องของคนในครอบครัวระหว่างพี่กับน้องครับ น้องชายแค้น แค้นสะสมปมแค้นมันมีเยอะ ล่าสุดนี้คว้ามีดทำครัวกระหน่ำแทงพี่ชายกว่า ยี่สิบ แผล พี่ชายไม่รอดนะครับ พี่ตาย อืม
หลังจากนั้นน้องชายคนที่ก่อเหตุตัดสินใจก็คือโทรแจ้งตำรวจ และก็ขับรถขอมอบตัวแต่โดยดี ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะปั๊มหัวใจทำกู้ชีพกู้ภัยให้กับนายชาคริสอายุ๔๙ครับถูกแทงด้วยมีดทำครัว๒๐กว่าแผลฮะโดนกระหน่ำแทงฝีมือคนแทงก็คือน้องชายของเขาเองนะครับเจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยชีวิตประถมพยาบาลเพราะว่าลมหายใจค่อยแผ่วลงแผ่วลงหลังจากนั้นครับส่งต่อที่โรงพยาบาลท

ชายตัวเอง ยี่สิบ กว่าแผล เขาลงมาครับจากห้องนอนของบริษัทก่อสร้างจุดเกิดเหตุลงมาเพื่อโทรหนึ่งเก้าหนึ่งแจ้งตำรวจ
และขับรถไปมอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์
สอบปากคำแล้วเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ในสภาพที่ตามเนื้อตามตัวยังมีคราบเลือดเปลือเปื้อนอยู่เลยฮะ
ลองฟังหน่อยครับว่าเขาว่ายังไงบ้างฮะ
พี่บอกได้ไหมเรื่องอะไรกันที่มีปัญหากันนะครับ

เรื่องอะไรกันนะครับ ที่เราได้แทงพี่ชาย
เขาผมเคยไป เหมือนเขาสวมรอยเป็นผมประมาณนั้น
สวมรอยเป็นเราไปไปทำอะไรไปก่อเหตุหรือไปทำอะไรครับ

ทุกเรื่องอืมแล้วก่อนหน้านี้เคยทะเลาะอะไรกันบ้าง

ไม่เป็นไรครับ อืม ขึ้นรถ ขึ้นรถไป
มิ้นและคุณผู้ชมเมื่อกี้ฟังทันใช่ไหมครับ

สิ่งที่น้องชายของ ผู้ตายบอก

ซึ่งคนนี้เองก็เป็นคนก่อเหตุด้วยนะครับ

เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะพี่เขาสวมรอยเป็นผม
สวมรอยเป็นผมไปทำทุกอย่างเลย
เพราะนักข่าวถามว่าไปทำอะไรไปก่อเหตุหรือไปทำอะไร

แล้วก็ถามต่อไปว่าเคยทะเลาะกันมาก่อนไหม

แล้ว อยู่ก็กระหน่ำแทงไปเลยยี่สิบจากที่ไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนเหรอคะ?

ก็คงต้องตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปนะครับ
แรงงานชาวเมียนมาลูกจ้างของผู้ตายครับ

บอกว่าขณะที่ตัวเขาเองกับคนงานอีกสิบกว่าชีวิต
ทำงานอยู่ที่หน้าบ้านได้ยินเสียงโวยวายจากห้องนอนเจ้านาย
แต่ไม่กล้าไปดูเพราะว่าอยู่ชั้นบนไง
เขาอยู่ชั้นล่างทำงานกันอยู่จนกระทั่งเสียงเงียบไป
เห็นน้องชายของเจ้านายเนี่ยเดินลงมาสภาพคือโอ้โห เป็นน้องชาย
เหมือนที่เราเห็นตอนที่เขาเดินออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวเลยครับ
ก็คือเสื้อผ้าเปลือเปื้อนคราบเลือดครับ
ภาพที่เขาเห็นเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะฮะตอนที่เขาเดินออกมาเนี่ย
ภาพนี้เลยที่เขาเห็นเนี่ยเขาเลยบอกว่าอันนั้นทุกคนก็อึ้งนะ
แล้วพอลงมาเสร็จไม่พูดไม่จาขึ้นรถขับออกไป
ทุกคนก็ยังงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ที่ผ่านมาทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยไหม
คนงานบอกว่าที่ผ่านมาทะเลาะกันบ่อย
แต่ไม่เคยรุนแรงถึงขั้นว่าลงไม้ลงมือ

ใจไหมพอมารู้ว่าเถ้าแก่ถูกแทงตายเนี่ย ตกใจไหม ปก ติเถ้าแก่เนี่ยเป็นคนยังไงใจดีไหม ยังไงก็ได้ ตกใจครับ ใจดีครับ
แล้วกับน้องชายคือไม่ ใจเย็น
แล้วกับน้องชายไม่รู้เขาทะเลาะอะไรกัน

ก็คุมตัวของผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นยังให้การวกไปวนมา
ตำรวจบอกว่าเขามีอาการลักษณะคล้ายๆเหมือนคนหลอน
ยังให้การไม่ได้รูปได้ความเท่าไหร่นัก
เดี๋ยวต้องไปตรวจฉี่ก่อนครับหาสารเสพติด

เตรียมที่จะคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ